วันนี้สามศูนย์เป็นเลขนำโชคนะคะ ยังไงครับ
ถูกลอตเตอรี่กันไหมคะเลขท้ายสองตัวออกสามศูนย์ค่ะ
หนึ่งในผู้โชคดีคือ คนที่บอกว่าเขาจะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
คุณพิธาริมเจริญรัฐนะคะวันนี้ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวด้วยค่ะ
เขาบอกว่าซื้อระหว่างลงพื้นที่ขอบคุณชาวลำพูนคนก็เข้ามากดไลค์กันเพียบเลยนะคะ
คุณอุ้งอิงก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ วันนั้นที่ไปลำพูนแล้วมีแม่ค้ามาขายให้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยโชว์เลขเลยนี่ อุ้ยถูกเลขท้ายสองตัว
สลากวันนี้นะคะเลขท้ายเนี่ยออกสามศูนย์ส่วนเลขที่หนึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ
สองหกสี่แปดเจ็ดสองค่ะคุณพิธาถูกถูกสองใบ สองใบก็สี่พัน
ใช่เขาบอกว่าสามศูนย์ต้องมาขอบคุณคุณป้าที่ลำพูนครับ
คือจังหวะที่เขาไปกราบไหว้ลานเจ้าแม่จามเทวีที่วัดพระธาตุหริพุนชัยวรมหาวิหารนะคะ
นี่เห็นไหมมีหลักฐานชัดเจนเป็นคลิปตอนซื้อด้วย

เอาเลิกเอาชัยไปหาสามเจ็ดหกซื้อไว้เลย

เยอะมากเป็นแสนเลยนะคะคุณอุ้งอิงก็เหมือนกันค่ะ
บางคนก็บอกว่าแหมเกินไป

จะกระตุ้นเศรษฐกิจซะแล้วเหรอคุณพิธา

รอดหุ้นแบบไม่ต้องห่วงว่อนี่ โพสต์แบบนี้นะคะ อีกคนนึงที่เฮค่ะ
คือคุณป้าท่านหนึ่งชาวบ้านคำม่วงเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าตามเลขท้ายนี้มานานแล้วซื้อตามว่าที่นายกนี่แหละ
ถูกด้วยดีใจจังเลยเนี่ย
เป็นยังไงคะวันนี้คนโชคดีประจำวันที่สิบหกมิถุนายน

ได้มาตามตามนายกพิธาค่ะ พิธาพาซื้อสามศูนย์ก็เลยเห็นเลขสามศูนย์ก็เลยซื้อเลย
โอ้ยดวงมันมาเนาะ ดวงกำลังมา

สู้นะคะเชียร์เต็มที่เลย
จนหลายคนถึงขั้นว่านี่ล็อกเลขหรือเปล่าเนี่ย

ไม่หรอกเขาแซวกันเพราะวันนี้เนี่ย
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล

การออกรางวัลในทุกงวดทุกครั้งเนี่ยมันก็
เป็นไปด้วยการโปร่งใสด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนอยู่แล้ว
แล้วเราก็มีการถ่ายทอดสดตลอดถูกไหมอืม
เห็นหมดเลยใครหยิบใครจับใครหมุนอะไรยังไง
จริงตอนที่ออกเลข๓๐นี่ก็ไม่คิดว่าเป็นเลขดังนะ
แต่พอรู้ว่าเป็นเลขที่สังคมออนไลน์ให้ความสนใจ
เพราะว่าคุณพิธาลงพื้นที่แล้วซื้อมาเนี่ยเขาก็ตกใจเหมือนกัน
แต่มันก็คือความบังเอิญแหละเพราะว่าแหม่สลากกินแบ่งรัฐบาลอะ

ทางด้านพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ตัวแทนจากทุกฝ่ายก็ร่วมเป็นคณะกรรมการออกรางวัล
ไม่มีใครรู้หรอกว่างวดแต่ละงวดเนี่ยมันจะออกเลขไหนยังไงกันบ้าง